ผมกลัวแล้วนะ ข่าวที่จะอ่านต่อไปเนี้ยผมเริ่มกลัวแล้วคุณผู้ชมคุณวราพร ค่ะ
เดี๋ยวนี้เราจะมีไอแอปธนาคารในมือถือกันใช่ไหม ไม่ต้องจับโทรศัพท์เลยครับ
ไม่ต้องไปกดไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลยมันเอาเงินออกจากโทรศัพท์มือถือเราได้ครับ
โอ้โหนี่ฮะเรื่องนี้เกิดขึ้นกับนายเกียรติกุลศรีจันทร์อายุสามสิบแปดปี
เขาเป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองอ่างทองครับเล่าบอกว่าเขาถูกมิจฉาชีพโอนเงินออกจากโทรศัพท์
เกลี้ยงบัญชี ทั้งที่เขาไม่ได้แตะไม่ได้ต้องโทรศัพท์เลยครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สามมกราคมที่ผ่านมานะครับ
นี่คือคลิปจากกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าเขาทำงานอยู่ตอนถูกโอนเงินออกไป สิบสี่
นาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน
ไม่มีดีใครหยิบจับโทรศัพท์อะไรเลย เขารู้ตัวอีกทีก็ตอนเงินออกไปแล้ว อืม
ตอนเย็นเลิกงานแล้วครับเพราะว่าไปเห็นสลิปเงินออกในคลังภาพของแกลเลอรี่น่ะ
นะฮะโอ้โห ใจหายวาบเลยการโอนเงินนะครับต่างธนาคาร
ไปบัญชีชื่อนายอาตาบา หกพันห้าร้อย บาทครับซึ่งเป็นเงินเกือบทั้งหมดในบัญชี
เหลือสี่บาท เหลือไว้ให้สี่บาทฮะมันเอาเลขกลมๆอะ ผู้เสียหายยืนยันว่า ค่ะ
ไม่รู้จักกับคนที่มีชื่อในสลิปนะครับแล้วก็ไม่เคยกดเข้าไปลิงก์นั้น
ลิงนี้อะไรเลยไปแจ้งความที่สพเมืองอ่างทองแล้ว
แล้วก็เอาใบแจ้งความไปประสานกับทางธนาคารเพื่อติดตามเงินคืนครับ แล้วผมไม่รู้เรื่องเลย มีคลิปจับจับกล้องวงจรปิดก็คือจับการทำงานของผมกับน้องๆในที่ทำงานไว้หมดนะครับเราก็เช็คดูว่ามีใครมาดูมือถือมาจับมือถือของเราไหมก็ไม่มีการเอาเงินไว้ในธนาคารอะ มันมันนี่จริงนะ มันอันตรายจริงนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าแอปธนาคารเนี่ยมันมันปลอดภัยจริงหรือเปล่าเพราะขนาดผมเองอะ ไม่ได้ไปกดรับลิงก์อะไร
แล้วอีกอันหนึ่งที่กลัวตามกันมาเลยคือ ใครจะไปชาร์จมือถือที่ไหนระวังนะ
ตอนนี้มันมีการแฮ็กข้อมูลมือถือครับเขาจะเอาอะไรจากโทรศัพท์คุณไปบ้างอะ
เลขบัญชีธนาคารไงรหัสผ่านต่างๆไงเรื่องนี้ทีมข่าวไปคุยกับพลตำรวจตรี
ทิพย์พงศิวาภัยท่านผู้ ท่านผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ท่านถามจริงๆร้อนใจมากเลย
ไอ้สายชาร์จแบบนี้มีจริงไหมคุณผู้ชมคิดว่ายังไงฮะ
คุณผู้ชมครับมันมีจริง มีจริง ๆ ในต่างประเทศครับ
ที่พอเราเสียบสายชาร์จเข้าอุปกรณ์ปุ๊บหรือโทรศัพท์มือถือปั๊บ
เหล่าแฮคเกอร์มันสามารถเข้าถึงข้อมูลอุปกรณ์เราได้จากที่ไหนก็ได้ฮะ
ของโทรศัพท์ทุกรุ่นมันทำได้ทุกรุ่น
แต่ความสำคัญของมันเนี่ยอยู่ที่ไมโครชิปที่ฝังอยู่ด้านใน
ซึ่ง สามารถที่จะจะดูดข้อมูลออกไปได้นะครับ
ทีนี้ ถ้าเรา ใช้สายชาร์จโทรศัพท์ ที่เป็นของส่วนตัว
หรือของคนที่รู้จักกันเนี่ยก็จะปลอดภัย
ท่านผู้การไซเบอร์ท่านนี้บอกว่าในประเทศไทยยังไม่มีการรับแจ้งในกรณีของสายชาร์จ
มีแต่การไอ้ดูดเงินจากบัญชีธนาคารไปผ่านการกดลิงก์
หลอกให้ติดตั้งแอปพลิเคชันที่มันเป็นรีโมทแล้วมันจะเข้ามาทำอะไรกับโทรศัพท์เราก็ได้เนี่ย
ตอนนี้เป็นแบบนั้น โอ้โห หรือบางรายก็จะหลอกให้กรอกข้อมูลในเว็บไซต์ปลอม
แต่ผมกลัวจริงครับท่านฮะ กลัวจริงๆว่าพอมีข่าวแบบนี้แล้วเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ย
ไอ้เรื่องแบบนี้ไอ้สายชาร์จแบบนี้ มันจะมีในประเทศเราเนี่ยกลัวจริงๆครับ
ก็เป็นเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังกันเอาไว้นะคะใช้สายชาร์จส่วนตัว
หรือถ้าไปใช้สาธารณะเลี่ยงไม่ได้จริงๆต้องใช้อะแดปเตอร์ ส่วนตัวของเรานะคะไม่จำเป็น ครับ
ก็อย่าไปใช้ไวไฟสาธารณะนะคะหรือว่าฮอตสปอตที่ไม่รู้จักก็อย่าไปใช้
หรือถ้าจะให้แน่ใจจริงเวลาจะชาร์จในที่แปลกปิดมือถือค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นการป้องกันในอีกรูปแบบหนึ่งด้วยเหมือนกัน
เดี๋ยวนี้คือพวกแก๊งเหล่านี้มันก็พัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะดึงข้อมูลและทุกรูปแบบนะคะ
ตอนนี้เราเตือนไม่ให้ไปกดลิงก์อะไรนะคะที่ไม่รู้จักนะคะ
ตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นแล้วค่ะ